ส่วนกรณีพระที่ปฐุมธานีอันนี้น่าจะอาบัติประชิกแน่นอนนะคะ
กินเหล้ากันในวัดฉลองสงกรานเป็นพระสองรูป
พระสงฆ์แอบกินเหล้ากันในวัดพอกินเสร็จปุ๊บก็เริ่มพูดจาไม่เข้าหูกันทะเลาะกันมีปากเสียงกันกระทืบกันจนมรณภาพอะค่ะ แล้วฆ่ากันเอง บ่ายโมงตรงค่ะวันนี้นี่แหละพันตำรวจเอกทูลเดช โอ้ฆ่าคนตายนี่ปาราชิกแน่นอน ครับ
สืบสวนค่ะพาตัวนายสาคอนบุญโนนอายุสี่สิบหกปีเป็นอดีตพระสาครนะคะ
กลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีแล้วนะคะในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สำนักสงฆ์บุญเจริญธรรมในอำเภอคลองหลวงค่ะ
คือนายสาคอนคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายพระสนั่นทั่งทองวัยหกสิบสามปีจนมรณภาพ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง เมษายนค่ะ พันตำรวจเอกทูลเนี่ยนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่า
ไปจับได้เนี่ยก็คือสิบสามเมษาเพราะได้รับแจ้งมาจากแพทย์โรงพยาบาลคลองหลวง
ว่าพระสนั่นทั่งทองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็มามรณภาพที่โรงพยาบาลคลองหลวงค่ะ
สนั่นเข้ามารักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้าของวันที่สิบสองแล้ว
พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยก็มีตั้งแต่เลือดออกในช่องท้องที่ไตก็มีเลือดคั่ง
ชุดสืบสวนไปตรวจสอบที่สำนักสงฆ์บุญเจริญธรรม ซึ่งเป็นที่จำวัดของพระสนั่น
ก็สอบปากคำพระที่สำนักสงฆ์แห่งนี้จนรู้มาว่า
พระสนั่นเนี่ยมีเรื่องชกต่อยกับพระสาคอนบุญโนนสาเหตุก็คือแอบกินเหล้ากันในสำนักสงฆ์
อืมทั้งคู่เลยกินเหล้ากันจนเมาแล้วทะเลาะกัน
พระสาคอนก็เข้าไปชกต่อยเตะแล้วก็กระทืบที่หน้าท้องพระสนั่นหลายครั้ง
แบบไม่ยั้งเลยค่ะครับชุดตำรวจสืบสวนและร้อยเวร
เจ้าของคดีก็รวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำประจักษ์พยาน
แล้วก็ขอสารอนุมัติหมายจับพระสาครแล้วก็ไปตามจับตัวได้ที่วัดบางพูด
ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะ จากปทุมหนีไปอยู่นนทบุรีนะคะ
พอจับตัวได้ก็ให้เจ้าอาวาสศึกทันทีเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีค่ะ
นายสาคอนเองก็รับสารภาพนะคะบอกว่าทำร้ายร่างกายพระสนั่นจริง
ทะเลาะกันตั้งแต่สี่ทุ่มอะค่ะเพราะว่าพระสนั่นกินเหล้าแล้วเสียงดัง
ก่อนหน้านั้นพระสนั่นก็ยังไปหาเรื่องพระอีกรูปหนึ่งด้วยก็เลยโมโห
ก็เลยทำร้ายจนทำให้พระทัศน์เสียชีวิตแต่ตอนที่ลงมือทำร้ายเนี่ย
ไม่คิดว่าจะทำร้ายถึงขั้นตายนะคะก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ยังได้ยินเสียงพระสนั่นร้องโอดโออยู่ก็คิดว่าคงแค่เจ็บ
พอคนในวัดพาส่งโรงพยาบาลก็นึกว่าน่าจะดีขึ้นแล้วตัวเองก็เลยหนีไปที่วัดบางพูด
แต่สุดท้ายพระสนั่นก็มรณภาพแล้วก็ต้องมาถูกจับนี่แหละค่ะ
พวกนี้ก็มารศาสนาทั้งนั้นนะ มันก็ผิดตั้งแต่กินเหล้า ตั้งแต่กินเหล้ากันในวัดในสำนักสงฆ์แล้วอะค่ะ
คือมันไม่ใช่ที่ศีลห้ารักษาให้ได้ก่อนนะคะก่อนที่จะรักษาศีลของสงฆ์นะ